กลับมามันกันต่อเลยดีกว่านะครับ ด้วยมวยคู่ที่ สอง กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เอาละครับไปกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน
คนนี้มาจากอำเภอศรีขารภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว แปดสิบสาม
ชนะ หกสิบ ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ ยี่สิบ ไฟต์ครับ Fighting out the blue corner from Surin province and his professional record sixty win, twenty losses and three draw. Let's hear for
รู้จักมุมน้ำเงินกันไปแล้วนะครับเรามาทำความรู้จักกับ
ชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับคนนี้มาจากอำเภอหนองกี่นะครับ
จังหวัดบุรีรำคนนี้นะครับชกมาแล้วเจ็ดสิบเจ็ดไฟล์
ชนะ หกสิบเอ็ด ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบสี่ ไฟต์ครับ
เพียงแค่คู่แรกก็สนุกดูเดือดร้าวใจแฟนมวย
มาถึงคู่ที่สองของรายการครับต้องบอกว่าคู่แรกวางมาตรฐานไว้ดี
มาดูคู่ที่สองครับทับหลังโตโยต้าระยองครับ
ระหว่างทางด้านทัพหลังโตโยต้าระยองครับ
ต้องบอกว่าในอดีตนี่เคยชกระดับคู่เอกในเวทีมาตรฐานมาแล้วนะครับ
หลายคนมองว่าทับหลังเนี่ยในวัยสามสิบเอ็ดปีเนี่ย
ถือว่าเป็นนักมวยที่อายุเยอะแล้วนะครับในช่วงปลายอายุการชกมวย
จากอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับชื่อจริงชื่อนายเกษมศักดิ์เรืองสาครับ
จากหนองกี่บุรีรัมย์ ปัจจุบันวัย สามสิบเอ็ด ปีครับแม่อ่อนกว่าถึง สิบ ปีด้วยกันครับทับหลัง
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับ ล่าสุดพาทาแพ้น็อกให้กับตวนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้างครับ
นี่คือลูกพี่ของเพชรดำเพชรนพเก้าครับ จอมดีเดือดครับ
ต้องบอกว่าจัดอยู่ในอันดับต้นของวงการมวยเลยครับ
มาครับเดี๋ยวดูครับในวัย สี่สิบเอ็ด ปีของทางด้านเรด้าครับ
แต่ต้องบอกว่า สี่สิบเอ็ด นี่ยังแจ๋วครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ
เดินสายอยู่ต่างจังหวัดครับ หาตัวจับแทบไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โหโดยเฉพาะกับตวนเป๋นี่ต้องบอกว่าต่อยกันจนจำกลิ่นตัวได้เลยครับ
ผลัดแพ้ผลัดชนะกับส่วนเป๋ มาตลอดครับโอ้โห
เกี่ยวแล้วทุบลำตัว ขณะที่ไฟต์ล่าสุดนั้นส่วนเป๋
มีศอกขวาศอกซ้าย

ส่วนหนานั้นอยู่ที่เรด้าเลยครับ

จับครับ ขยับเข้ามา

อนกันครับแต่เรด้านั้น

ล่าก่อนโอ้โหแล้วทิ้งด้วยมัดขวา
เตะขวาดุเหลือเกิน

ศอกขวามาแล้ว เกรงว่าจะไม่ครบ
ยกอีกหนึ่งคู่เลยครับ

เรด้า แผล ยังฝาก

พิษศอกของตวนเปได้ไว้ก่อน

ของทัพหลังเพด้าทิ้ง
ขวาโอ้แล้วสอกขวา
ครับล็อกใน บิดมาโอ้โหเสียหลักไปเองครับ

ชากคู่ต่อสู้ครับ แต่เบียดเข้า
ขวาซ้ายเจอหมัดขวา
สวน พยายามจะศอกซ้ายหน้าแล้วครับ
หลัง สะบัดด้วยศอกซ้ายครับ
ไล่แขน

ครับหลังชิงตีก่อนเลยครับ
โอ้โห ขยับเข้ามา

กับหลังมีถีบไว้เพชรด้า

หมดยกที่หนึ่งครับ

ผู้ชมครับ คู่ที่สองของรายการ

ด้าเดินได้ลำด่วน นี่แหละครับนักชก

ร่างกายเนี่ยเหมือนแม่ยังหนุ่ม

หลัง พยายามจะเดินเข้าหาแล้วครับ

ทางฝั่งของ เรด้าครับ
แม่ ต้องบอกว่ามีเรด้าเป็นตัว
ช่วยเลยครับโดยใช้หมัดซ้ายนะครับ
นำร่องไปก่อนครับเรด้า

จังหวะเตะเจาะยางครับ

ซ้ายหน้าดึงนิดนึงครับ

ครับบิดมาอีก

หวะนี้ครับ โอ้โห เอาละครับ
ยุ่งแล้วครับโอ้ยุ่งเลยครับ
โอ้จังหวะตาม

ก่อนครับ โอ้โห โอ้อาครับ
กรรมการ กำลังเช็ค

เรด้า แม่จังหวะนี้ กรรมกา

ช้านก่อนครับ จุดเกิดเหตุครับอือหือ

ลงไปแล้วแต่ มือทั้ง โอ้โห

แล้วกรรมการครับตัดสินแล้วครับ

ล้มลงไปทับหลังหันมาซัดเลยครับ โอ้
งัดด้วยแข้งขวาครับ

ต้องบอกว่าเหลือเชื่อครับคู่นี้

เดี๋ยวเราไปบนเวทีที่พิธีกรทั้งสองท่านครับ
นุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
และในกรณีนี้นะครับที่ซ้ำเติมคู่ต่อ
ฟูนะครับทางกรรมการนะครับตัดสินให้ชนะฟาวนะครับ
เอาละครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่นะครับ
กับรายการ มวยไทยไฟเตอร์ ไทยรัฐ